ที่จังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะคะสามีคนนึงเมาเหล้าจัดเลยค่ะ
เมาหนักขนาดไหนก็ถึงขั้นยิงภรรยาตัวเองเสียชีวิตกลางบ้าน
แล้วก็หอบลูกสองคนหลบหนีไป
ล่าสุดตำรวจออกหมายจับแล้วนะคะ ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
เช้ามืดของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ นายจรัญผู้เป็นสามีอยู่ในอาการมึนเมาได้ที่
หลังตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก่อนนำปืนขนาดเก้ามมจ่อยิงศีรษะ
นางสาวสวรสอายุ สามสิบสี่ ปีภรรยาของตัวเองเสียชีวิตคาที่นอน
เหตุเกิดภายในบ้านพักหมู่เก้าตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
หลังก่อเหตุนายจรูนได้อุ้มลูกสาววัยสี่ขวบและลูกชายวัยห้าขวบ
ขึ้นรถกระบะที่มีพักพวกขับมารับเพื่อหลบหนี
ขณะที่ชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงกับว่าได้ยินเสียงดังตุ๊บหนึ่งครั้ง
ซึ่งคาดว่านายจรูนน่าจะใช้หมอนทับหน้าภรรยาก่อนยิงเพื่อกลบเสียงปืน
ต่อมาช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ คนสนิทของผู้ตายได้เดินทางเข้ามาทำความสะอาด
ตามปกติภายในบ้านก่อนจะเปิดไปพบร่างของผู้ตายถูกยิงเสียชีวิตจมกองเลือด
อยู่ในห้องนอนจึงโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
ขณะที่ข้อมูลจากเพื่อนบ้านบอกว่าครอบครัวนี้มีอาชีพปล่อยเงินกู้
โดยมีชายชะกันแวะเวียนมาที่บ้านหลังนี้เป็นประจำ
ได้นั่งตั้งวงดื่มเหล้ากันจนมืนเมาก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้าน
คาดว่านายจรูนได้เข้ามามีปากเสียงกับภรรยาโดยชาวบ้านตั้งปมสาเหตุไว้สองประเด็นคือเรื่องเงินและเรื่องชู้สาวแต่ไม่มีใครคิดว่านายจรูนจะลงมือยิงภรรยาของตัวเองต่อหน้าลูกได้
อันนี้ก็เป็นก็อาจจะมีอะไร
หลังดื่มเหล้ามักอารมณ์ร้อนโมโหง่าย
ว่าหลังดื่มเหล้าแล้วอาจมีการพูดคุยกับภรรยาไม่ถูกหู
ทำให้เกิดมีปากเสียงก่อนใช้ปืนที่อยู่ภายในบ้าน
ยิงเข้าที่กลางหน้าผากของภรรยาจนเสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจสภบ้านดูได้ออกหมายจับ

โดยเชื่อว่าน่าจะหลบหนีกลับไปที่บ้านเกิด

สุชาดาสิริคงทีมข่าวไทยรัฐทีวี